เอาละค่ะกลับมานะคะข่าวใส่ไข่มาดูนี่เลยไฮโซรสแซ่บแซ่บจริงๆกับคุณกับคุณ
ท่านผู้อ่านโปรดแซบ งานแต่งเจนสุดาปานโตกับหนุ่มไฮโซพอลสิริสัน
เมื่อวันก่อนนับว่าเป็นการรวมพลเซเรปรสแซ่บทั่วฟ้าเมืองไทยได้เลย
เอาจริงนะคะคุณค่ะเรียกว่าใครมีลูกอุ้มลูกไปใครมีหลานก็จูงหลานไป
ใครมีแฟนก็ควงแฟนไป มาหน้าชื่นกันหนังทีเดียวเชียวนะคะ
คู่หนึ่งเนี่ยนะคะในนั้นก็คือตีกึ้งเฉลิมชัยกับหวานใจเจนนี่เทียนโพค่ะ
ควงกันมาน่ารักน่าระมุนหวานทีเดียว อะไรล่ะคะคุณกิ้วกึ้ง กะ ฮะ
ที่นี่ก็ชอบสดกาแฟเหมือนกันนะคะ
นางซอฟวันนี้นางซอฟอันนี้จะไม่จบเรื่อง อี ดี เจ คนขับรถนี่ใช่ไหมจะจบไหม
คนที่ดีเจที่ขับรถถอยหลังพอดีเพิ่งมีประวัติของเขามา
เล่ามาเอาให้สบายใจเอาเลย
ดีเจเนี่ยชื่อเก่งพัทรศักดิ์ นะฮะ อายุเท่าไหร่
อายุเนี่ยนะครับเอ่อเกิดวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไปคิดเอาเองไปคิดเอาเอง แต่สิ่งที่สะดุดใจคืออะไรรู้ไหมพี่ม้า สิ่งที่ สามสิบห้า คือ
ใจคือในนี้นะฮะจากประวัติของเขานะเขาไม่ชอบอะไรรู้ไหม
ไม่ชอบการเอาเปรียบและความไม่ยุติธรรม

ชอบในเรื่องของการพูดทักษะไหวพลิบ
แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า

ทุกอย่างเป็นไปได้เมื่อเราเห็นหนทาง
ทุกอย่างเป็นไปได้

คนไม่รู้มันอาชีพขับรถชนคนอะบ้าไหมล่ะ

สดใสรับวันเด็กวันนี้นางก็ไปรับงานอีเวนต์แล้วนี่ คุณนายอ้อย
คุณไอ้ป้าน้ำอ้อยก็พานางไปรับงานอีเวนต์แล้ว
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่อปอเนี่ยนะฮะยาม
เวลาวิ่งปั่นป่วนนี้ก็เป็นขวัญใจของมหาชน

แต่มายูเด็กมายูก็ติดกับเขาหมดเลยเหมือนกันเนาะ

มันไม่ควรจะจัดอันดับกันกับเด็กแต่ก็

คือมันฟาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างโฆษณาเนี่ย

มาจากชื่อเกี่ยวกับเรื่องของประเทศของเขา
ความอดทนทงชาติอะไรสักอย่างนี่แหละ

ต้องทำเป็นเรียลิตี้แล้วคนคน
เป็นเรียลิตี้ที่เรตติ้งสูงทั้งออนไลน์ แต่มันก็
ฉลาดด้วยใช่ไหม อะคุณเอบ้าง เขาจะอ่านคุณเอละเอเฝ้าไข้ละ อะไร คุณแอนทองประสม เออะไรอะ เอเออ มั่วมั่วมั่ว อยู่ไหนอะ เอเฝ้าไข้แอน ข่าวพี่หนุ่ม ข่าวกัญชัย อะไรเราก็นี่ไงแอนไม่สบ
น์ก็อยู่ออนไลน์ไทยรัฐออนไลน์

ก็ไปเยี่ยมแล้วแอนเนี่ยก็เป็นไข้หวัดสายพันเอเอก็เลยไปเยี่ยมแอนที่
เป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอ แล้ว
ก็มีคิมเบอร์รี่ไปเยี่ยมอ้นศรีพันธ์ไปเยี่ยม

เราจะบอกจะบอกให้นะเวลาเดินทางด้วยสายการบิน
ที่ไม่แข็งแรงเนี่ยนะ มันจะถอยรถบินเครื่องบินชนเหรอ อะไรล่ะ

มันนานมากแล้วพี่ก็มาพูดพี่ไม่พูดแต่แรก ปิดรายการ หนุ่มจะหาว่าหนุ่มเลอะเทอะใช่ไหม เฮ้ยกูเหนื่อยเว้ยตัวเองคอย อะไร
ต้องลากันแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันจันทร์ วันนี้ วันนี้ไปกันก่อนฮะ แต่เดี๋ยวก่อนบอกก่อนถ้าเกิดว่าดีเจคนนั้นมัน